สวัสดีครับ ผมชัยศิษย์อาจารย์บี้อมรชัยเพิ่มพูนครับ
สวัสดีครับผมเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีนะครับ
เอกชุมพรกับพี่ชัยไทยรัฐนะครับมาคู่กันทีไรนี่โอ้โห

เวลาชกไปนี่เขาคิดหลายอย่างเนาะ ทั้งอ่านใจคู่ชกนะครับอ่านใจเซียนมวยอ่านใจกรรมการ ไม่ธรรมดาครับรายนี้
มวยขวัญใจแฟนมวยเลยขวัญใจแฟนมวยครับ
ครับผมว่ากันว่าเป็นมวยเงินเดือนได้ไหม

เจ้าของฉายาฉายเป็นชุดเลยครับเขาคือพระจันฉายปอเพชรน้ำทองครับ
แต่ก่อนหน้านั้นสมัยเด็กไม่ได้ชื่อนี้นะพี่ชัยเคยบอกผม
เริ่มต้นนะครับ เอ่อ เขาต่อยมวยก็ใช้ชื่อ

แต่ว่าหลายคนเนี่ยคงจะคุ้นกับชื่อพระจันฉายพระจันฉายไอ้ฉายไอ้ฉายฉายเป็นชุดอย่างนี้เนาะนะครับ
พระจันฉายเองเนี่ยถือว่าเป็นนักชกที่สายเลือดดีนะพี่ชัย
ตอนที่เริ่มเริ่มเนี่ยคือแบบว่าเหมือนยังไงอะอยู่แถวบ้านแล้วซึมซับ

แถวย่านบางประกอบนะครับกรุงเทพมหานครพระจันฉายเป็นเด็กเทพนะ พี่เด็กไหนเด็กนนท์ ครับ ผมเดิมเด็กเทพครับไปอยู่นนท์ครับ
อยู่บางโพไหมสาวบางโพโก้นะ อ้าวเรื่องของพระจันฉายต่อครับ อย่างที่บอกไปว่าสายเลือดดีนะครับ
สำรวยศักดิ์หิรัญชัยก็มีศักดิ์เป็นลุงของพระจันฉาย
สำรวยเนี่ยคุณลุงสำรวยเนี่ยเคยชกกับพิมพ์อลันเล็กสิทธิ์อลัน

อ่าก็คือสมรักคำสิงนะครับ
ฮีโร่โอลิมปิกเหรียญทองของเรานะครับหรือว่าฮีโร่บาสนะครับ
คุณลุงของพระอาจารย์ฉายก็เคยต่อกรมาแล้วนะครับผม

แล้วเขาบอกด้วยผมจำไม่ได้นะพี่

แต่ว่าเขาบอกว่า พระอยู่บนเขา ลึกลับอันไกลโพ้นเลย
เป็นชื่อที่แบบมาจากตรงนั้นเลยพี่เออ ถ้าฉายเป็นหนังนี่มันต้องเป็นซีนที่แบบลึกลับน่าดูนะ อืม ครับ
พระตั้งให้เป็นชื่อพระจันฉายนะครับแล้วก็เป็น ชื่อที่ดีใช่ เป็นชื่อที่ดีติดลมบนมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ เป็น มงคลด้วยเป็นมงคลเลย ชื่อ
แต่ก่อนที่จะติดลมบนเนี่ย เขาก็ฉายแววตั้งแต่เด็กแล้วนะครับ
เมื่อก่อนเนี่ยตะเวนชกอยู่แถว ที่สร้างชื่อเลยคือเวทีเทพประสิทธิ์
พัทยา ครับ พัทยา แล้วก็เวทีสำโรง สำโรงสมุทรปราการ
สมัยนั้นเป็นแชมป์ตั้งแต่ตัวกระเปี๊ยกเลยนะยี่สิบโลสามสิบโลสี่สิบโล

ถือว่าเป็นเวทีมวยภูทรที่สร้างดาวรุ่ง
เวทีมวยรังสิตเวทีมวยบางใหญ่

เริ่มจะขยับเข้าใกล้เวทีเมืองกรุงมากขึ้น
ชกที่เวทีมวยรังสิต
ตอนนั้นชกโชว์นะตัวยังกระเปียกเดียวนะครับ ก็มาชกโชว์ ที่เวทีเวทีมวยรังสิตนะครับ
แต่ว่าอยู่ได้ประมาณถึงอายุ สิบ ปี ก็มาอยู่กับบังหมัดลูกสวนนะครับ ครับ
กับบังหมัดลูกสวนเนี่ยคือที่ค่ายมวยของคุณลุงของพระจันฉายอยู่ใกล้ๆอยู่แล้ว
ตอนนั้นก็รู้สึกจะเปลี่ยนค่ายแล้วเป็นปอเพชรน้ำทอง เป็นของพ่อเขาครับ อืม ครับ
บางทีเนี่ยก็มีฟาอีทมีอัมบาสมาปล้ำที่ค่ายนี้บ้างพระจันฉายไปนู่นบ้างแต่
วันนั้นเนี่ยชกหลังคู่เอกเดิมพันห้าแสนด้วยนะโอ้ห้าแสน
สมัยนั้นเยอะนะพี่นะ สมัยนี้ก็ยังเยอะอยู่ ห้าแสนนะครับผม ไม่ธรรมดา ครับ
แต่ว่าเขาบอกว่าไฟล์นั้นแพ้แบบค้านสายตานะครับชูสวนประมาณ สี่สิบห้าสิบ ช่วงตัวครับ
ก็เลยย้ายศึกเลยนะครับย้ายจากศึกเสียบู้ ก็ไปชกฝั่งราชดำเนินนะครับ
ในศึกวันทรงชัย ครับมาอยู่ศึกวันทรงชัยนี่ถือถือว่าถูกโฉลกเลยครับ ครับ เนาะ
ครับ จนไต่เต้ามาเรื่อยครับ พี่ชัยก็ชอบไต่เต้าป่ะ ไม่ก็คือการทำงานไง
ทุกคนก็ต้องมี ต้องมีความขยันเออนะครับผมเอ้า ต้องมีครับต้องมีครับ ครับ
แต่ว่าไฟล์ที่เป็นไฟล์ประทับใจมากๆก็คือการคว้าแชมป์หนึ่งร้อยห้าปอนด์ของพระจันฉายนะครับ
ไฟล์นั้นเนี่ยเอาชนะเทียนขาว ทอแสงเทียนน้อยหรือว่าช่อฟ้าในปัจจุบัน
ถามว่าทำไมถึงประทับใจเพราะว่า ในวงตระกูลในญาติพี่น้องที่ชกมวยเนี่ย
ไม่เคยมีใคร เป็น ใช่ไม่เคยเลยนะครับถือว่าเนี่ยไฟนั้นเป็นความหวังของหมู่บ้าน ยังไม่มีใครเป็นแชมป์ เวทีมาตรฐานครับ
ว่าจะสร้างชื่อเสียงให้วงตระกูลได้หรือเปล่านะ
แล้วสุดท้ายท้ายสุดก็สามารถเอาชนะ แล้วก็คว้าแชมป์ ร้อยห้า ปอนด์ของราชดำเนินมาครองได้
วันนั้นเนี่ย เจ้านนท์เนี่ยเล่าบรรยากาศให้ผมฟังว่าที่บ้านนี่กอดคอกันร้องไห้เลยนะ
เพราะว่าปลาบปลื้มมากๆหลังจากนั้นนะครับ ได้แชมป์ร้อยห้าปอนด์แล้วก็ถือว่าเป็นอะไรที่เปิดทางละนะครับ
เปิดทางเส้นทางมาเรื่อยๆนะครับความเป็นสุดยอดนะครับแล้วก็ยังเป็นแชมป์ร้อยสิบสองของราชดำเนินนะครับ
ร้อยสิบห้า ของ เอส วัน มวยรอบของเข็มขัดของณทรง ทรงชัยรัตนสุวรรณนะครับ
เอส วัน นะครับแล้วก็แชมป์ ร้อยสิบแปด ของลุมพินีในการชนะพันพยัคฆ์จิตเมืองนนท์นะครับ
ไฟล์ที่พระจันฉายเจ็บตัวมากที่สุดเนี่ยก็คือไฟล์ที่เจอกับวันฉลองนะพี่นะ
อย่างที่ว่าไปว่าพระจันฉายเองเนี่ย ชิงแชมป์ไม่ค่อยพลาด
ครับชิง แชมป์ ป้องกัน แชมป์ทีไรเนี่ย
มีเหตุทุกที บางทีก็ซ้อมสะดุดบ้างแหละ
เจ็บไข้ได้ป่วยบ้างแหละนะครับ พูดถึงเรื่องของแชมป์เสร็จนะครับ
ก็เรื่องของที่เมื่อสักครู่ผมทิ้งไว้นะครับของวันฉลองนะครับ
การเจอกับวันฉลองนี่ถือเป็นไฟล์ที่เจ็บตัวมากที่สุดของพระจันฉายเลยนะครับตอนปี ห้าสิบห้า
ตอนนั้นเนี่ยชกเสร็จเนี่ย แพ้คะแนนด้วย ครับ แล้วก็เจ็บทั้งใจเจ็บทั้งตัว
วันฉลองเป็นนักมวยครับที่แบบว่าเดินถึงตัวครับ ครับทะเลาะทะเลาะไม่เลิกนะตื้อนะ
คือเถียงตลอดออกอาวุธเถียงตลอดครับ
พระจันฉายก็ไม่ค่อยชอบครับ

ก็เลยโอ้โหต่อยเสร็จกันหน้าตาบวมหมดนะครับ อืม
เห็นว่านั่งนั่งอยู่ดีแล้วมีเลือดไหลออกมาจากหูนะครับ
พอไปหาหมอบอกว่าแก้วหูทะลุแล้วก็พักไปถึงหกเดือนเลยนะพี่ชัยนะ
แต่ตอนนี้ก็กลับมากินข้าวอยู่หม้อเดียวกันนะ
วันฉลองใช้สิทธิ์ซ้อน้อง ครับส่วนพระจันทร์ฉายก็ปอเพชรน้ำทองอยู่อือฮึ
ครับ หลังจากหยุดพักไปหกเดือนเขาก็ เบนเข็มตัวเองนะพี่ชัยเนาะ

เข้าสู่แคมป์ของทีมชาติไทยนะครับ อยู่ทีมชาติไทยได้กี่ปีอะเอ้ยได้กี่เดือน สิบสี่ สิบห้า เดือนได้มั้ง

และอย่าง พระจันฉายนี่เป็นนักชกที่รูปร่างเสียเปรียบครับ รูปร่างเขาจะเล็กเตี้ยครับอือฮึ
พอ หมดจากทีมชาตินะครับเพราะว่ามีอาการบาดเจ็บที่มือเพราะว่ามือแตกแล้วก็กลับมาชกมวยไทยเหมือนเดิม

กลับมาชกมวยไทยเนี่ย ไฟต์แรกไปชกที่ต่างประเทศป่ะพี่
ชกที่ ที่ลุมพินีป่ะ นะครับ ครับลุมพินีครับ
ไปบาซิลก่อนไฟล์หนึ่งนะครับเสมอกับสปินเตอร์แล้วก็กลับมาชกที่
ลุมพินี ลุมพินีไฟต์แรก
ค้างคาใจ ขออีกเที่ยวหนึ่งแต่ว่าเที่ยวนี้ระหว่างเพชรสมานกับ พระจันฉายภาคที่สอง
ของเวทีลุมพินีครับ ครั้งนี้นะครับพระจันฉายเองมาในสภาพที่สมบูรณ์
มากกว่าเดิมเพราะว่าครั้งแรกเนี่ยหลายคนไม่รู้นะครับ
แม้แต่กระทั่งเสี่ยแขกเองก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าอาจารย์ฉายเนี่ยแอบกระซิบผมมา
แล้วผมก็แอบกระซิบเหมือนกันว่าไฟล์แรกก่อนชกเจ็ดวันที่เจอเพชรสมานเนี่ย
เกิดอุบัติเหตุ มีรถยนต์เนี่ยถอยมาชนเขานะนะครับแล้วก็
ทำให้มีอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าแต่ว่าประเมินอาการแล้ว
เนี่ยสามารถขึ้นชกได้แต่ก็ยังแหยงเข่าอยู่แต่ก็
พอที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยได้รับชัยชนะนะครับ ส่วนไฟต์ที่
สองเนี่ยผมเองก็ไปเกาะติดขอบตาชั่งไฟต์ที่สองที่เพชรสมานนะครับ
พระจันฉายให้สัมภาษณ์ผมแล้วก็พูดคำสุดท้ายก่อนขึ้นรถยนต์แล้วปิดประตูว่าคมๆเลยนะ
พี่ครับ ผมชิงแชมป์ไม่เคยพลาด

พูดคำนี้กับผมนะครับแล้วตกเย็นวันนั้นเขาก็ไม่พลาดจริง
ครับ สอน มวยเลยครับเที่ยวนี้สอนมวยชนะขาดลอยสู้กันไม่ได้เลยนะครับ สามารถใช่
ครับ ใช่ถูกต้อง ครั้งแรกคือหยุดไปนานขาดมากกว่าครั้งแรก เยอะเลยครับ
จนเพชรสมานออกลูกหงุดหงิดเลยนะพี่นะ ครับ
คือทำอะไรไม่ได้จนออกลูกหงุดหงิดบนเวทีนี่เห็นชัดเจนเลยนะครับ
นี้ก่อนก่อนที่ก่อนที่จะมาชิงแชมป์นี่

ก็มีหลงหลงลืมลืม แต่ก็พระจันทร์ฉายนี่ผ่านยอดมวยมาเยอะนะครับ
ครับโอ้ไล่มานี่ตั้งแต่ เขี้ยวพยักษ์ก็ชนะมา
ชนะเขี้ยวพยัคฆ์ครับน้องของพันพยัคฆ์ยอดมวยสามพศ ครับ ครับ
เขาว่ากันว่านี่สมัยร้อยห้าร้อยสิบสองปอนด์นี่พีคมาก ๆตอนนั้นพลังพลก็กำลัง ดัง ครับ ร้อยร้อยห้า
ครับมีพลังพลมีมนต์ดำฮะมนต์ดำ มนต์ดำไอ้สอวีรพลครับ ดังดังนี่สอบรรจิตนี่ร้อยแปดครับ มีดังเออของพี่หมูภูเก็ตเออ
แปดรู้สึกจะชิงแชมป์กับดังนี่แพ้ดังร้อยแปดร้อยแปดปอนด์
ชิงแชมป์ร้อยสิบสองที่เวทีลุมพินีชกกับเอกมงคลครับปอสมานครับหรือ ไก่ย่าง ห้าดาว กับ ดัง
กับดังเนี่ยป้องกันแชมป์มั้ง
แล้วก็ไฟล์เนี่ยคือชักสายน้ำเกลือออก
แล้วกลับมาซ้อมแล้วทีนี้ทำน้ำหนักไม่ลง
ทำให้เข็มขัดกระเด็นไปไฟต์นั้นนะครับ
แล้วก็มีเอกมงคลด้วยนะ แต่อย่าลืมนะคุณเอก
พระจันฉายนี่โอ้โหเปิดหัวกับ
เป็นการชกกันไฟต์ที่สองป่ะ ก่อนหน้านั้นหยาดฟ้าก็เคยแพ้ให้กับ ครับ
นะครับ ห้าเก้าครับ เอ่อปีห้าเก้าแล้วพระจันฉายก็ย้ำแค้น
นะครับทางหน้าจอทีวีไทยรัฐ เป็นศึกนัดปฐมฤกษ์
คู่เอกคู่เอกเลยครับ ครับผม ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักชกนะครับ
ที่ยืนระยะค่าตัวเงินแสนมาตั้งแต่อายุ สิบสี่ สิบห้า ปีนะครับแล้วก็
ไฟล์ล่าสุดที่ชกกับเพชรสมานเนี่ยก็รับค่าตัวไว้ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
นะครับสิบปีแล้วครับที่เป็นนักมวยค่าตัวเงินแสนครับก่อนที่จะได้
ฉายาฉายเป็นชุดนะครับฉายาแรกคือนักบินอวกาศนะครับนักบินอวกาศ
หลายคนไม่คุ้นแล้วก็ถามว่ามาจากไหนนะครับ
ฉายานี้เขาบอกว่าได้มาสมัยที่ชกที่อ้อมน้อยนะครับ
ตอนนั้นตอนเด็กเนี่ยพระจันฉายเองจะออกแบบลูกแบบเจ้าเนื้อหน่อย
แต่ว่าจะพลิ้วครับก็เลยได้ฉายาหมูบิน
หมูบินอวกาศนะครับไม่ใช่นักบินอวกาศนะครับ
คนที่ตั้งให้คือพี่จำรัฐร้อยค่าย
แล้วส่วนฉายาฉายเป็นชุดเนี่ยพี่ชัยมาได้ตอนหลังล่ะนะครับตอนหลังเนี่ย
เริ่มจะมีบารมีบารมีมวยมากขึ้น ครับ มาชกที่เวทีมวยราชดำเนินครับ
น่าจะเป็นคนที่ตั้งคือหลวงจินล็อกสอง หลวงจินหลวงจิน ครับผมเขา พระจันฉายนี่ชกกับใครครับ ชื่ออะไรนะพี่ หลวงจินล็อกสอง
สามยกกับสูสีแต่ยกสี่นี่เขาจะฉายเลยโอ้โห ไป ออกอาวุธ ออกอาวุธเป็นชุด เออทำ น้อยเหมือนทำมากอะ แล้วพอ
เขาเลยตั้งฉายาว่าพระจันทร์ฉายฉายเป็นชุด

นะครับเพราะว่าสร้างบารมีความน่าเชื่อถือมาจนแบบว่าแฟนมวยเนี่ย

เสียงเชียร์เรื่องของเซียนมวยบนล็อกเนี่ย
พอเห็นชุดเดียวเชียร์ตลบเดียว
สำคัญไม่อะไรคุณเอก ทำให้ คู่ชกเนี่ย ท้อไปเอง
ที่สำคัญคือเนี่ยอัดฉีดนะครับเงินอัดฉีด
ฉายเป็นชุดนี่เป็นรองแล้วฉายเป็นชุดเนี่ย
มันจะได้เงินอัดฉีดมีอัดฉีดจากแฟนมวยครับ

รอเข็มฉีดยาใหญ่นะครับพี่ชัยเคยฉีดไหมล่ะ ยกห้า
เก็บฉาก ครับผมนะครับนี่คือที่มาของเจ้าของฉายาฉายเป็นชุดนะครับ
ซึ่งฉายาแรกก็คือหมูบินอวกาศ แต่ตอนนี้ก็พระจันทร์ฉายก็ มาอยู่ที่ พี เค ครับ
ครับ ก็มามา train นักมวยรุ่นน้องๆครับเหมือนกับเป็นเทรนเนอร์เรื่อยฮะ ตอนนี้
ก็ชกด้วยเป็นเทรนเนอร์ด้วย ว่างั้นเถอะเออ ชกด้วยครับเทรน มาสอนมวยเห็นว่าบางทีนักมวยในค่าย
ก็เลยฉายาเดิมก็ชื่อจตุคามเพชรรุ่งเรือง
มาอยู่กับพีเคก็เปลี่ยนเป็นไตตะวันฉาย ว่ากันว่าถอดแบบ

มวยออกเป็นฝีมือเลย สมัยก่อนเด็กก็เป็นมวยเข่า
ตะวันฉายถอดแบบมาจากพระจันฉายนะครับเพราะชื่นชอบในเชิงชก
ลีลาการชกเนาะส่วนพระจันฉายเนี่ยเขาบอกว่าเขาถอดแบบการชกมาจาก
สุดยอดนักมวยสองคน เขาดูเทปแล้วเขาก็มาดัดแปลง
มาใช้กับสไตล์กับวิธีการชกของเขา
เขาบอกว่าเขาเนี่ยแม่นยำแล้วก็หลากหลาย
เหมือนแก่นศักดิ์สอเพลินจิต

แล้วก็ความรวดเร็วของเขาเนี่ย เขาบอกแพรวๆมากนะครับ
แบบมาจากปลาไหลใส่สเก็ต เลิศ ศิลา ชุมแพ ทัวร์ เนี่ยสองคนนี้คือนักมวยต้นแบบของพระจันฉายนะพี่ชัยนะ ครับ เลิศศิลา ครับเลิศศิลานี่ต่อยมวยนี่พิ้วครับพิ้วจังหวะฝีมือโอ้ลีลา
มีลูกเตะก้านคอลูกถีบเก่งครับ
หรือว่าซ็อกเทโอ้โหเลิศศิลาที่สอนไปเลยนะ ครับ
เข้าไม่ถึงตัวครับพลิ้วเหลือเกินพลิ้วมาก นั่นน่ะสิ นี่นี่ขนาดแก่แล้วนะตอนนี้ แก่แล้วนะสมัยหนุ่มๆเนี่ยโอ้โหหา

พี่ว่าแสนชัยกับเลิศศีระ
แฟนหลายคนอยากจะดูแบบ คือผมว่ามันดูแล้วมันคลาสสิกอะ
มันเพลินอะใช่ไหมดูเลิศศิลาต่อยแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันเพลินดีนะ แต่มัน มาเปรียบกับมวยสมัยนี้ครับ
ไม่ค่อยมีคะแนนนะมวยมวยอย่างเงี้ย ครับ มันเริ่ม สวยงาอืมสวยงามไม่มีคะแนนเหรอ
ถอยข้างเชือกครับ ใช่สมัยนี้ต้องแข็งแรงแข็งแกร่งครับ สมัยนี้ต้องแข็งแรงไง
ปั้มรัดหักตี อือฮึ อะนี่คือเรื่องราวของพระจันฉายนะครับ
ผมเองก็มีโอกาสได้คุยกับน้องก่อนที่จะมาเล่าสู่กันฟังให้กับ
น้องเองเนี่ยเป็นสุดยอดนักมวยที่ต้องบอกว่าอื้อหือ
ไม่ธรรมดานะครับบนเวทีไม่ธรรมดานอกสังเวียนก็ไม่ธรรมดานะครับ
เป็นคนที่มีชื่อเสียงโด่งดังเป็นคนที่มีความสามารถที่ไม่
ไม่ถือตัวนะพี่ชัยนะ ตอนผมคุยเนี่ยแกบอกพี่
ขออนุญาตเปิดกล้องได้ไหม เออเปิดกล้องวิดีโอคอลกันบอกว่า
ผมอยากจะโชว์ลูก ตอนที่อยู่บ้านเลี้ยงลูกอยู่ แล้วเห่อลูกมาก ๆเออแล้วเห่อลูกมากๆนะครับ เลี้ยงลูก เพิ่งคลอดเพิ่งคลอด
กำลังเลี้ยงลูกกำลังมีความสุขมากมากตอนนี้นะครับแล้วก็บอกว่าอนาคตเนี่ย
อยากจะเก็บเงินเก็บทองสร้างบ้านสักหลังนึงนะครับให้ลูกได้วิ่งได้อย่างสบาย
แล้วคุณเอกจะเมื่อไหร่จะได้เลี้ยงลูกอะครับตอนนี้ เออ

อ้าวก็ แล้วก็อีกหนึ่งความฝันพี่ชัยเขาบอกผมนะว่าเขาอยากเปิดบ่อนไก่
พระจันฉายอะ คุณลุงเขาก็เป็นเซียนไก่ชน ครับ
แล้วเขาก็อยู่กับไก่ชนมาตั้งแต่เด็กกับมวยไทยไก่ชนเนี่ย
มันแปลกนะครับพวกนักมวยนี่ก็เหมือนกับ

เรียกว่าเวรกรรมเลยเหรอ อะไร คืออะไร เออ อ้าวก็
นักมวยเนี่ยบางคนชอบ อ้าวตีไก่กัดปลาก็ เหมือนตัวเองอะอ่า อ่าฮะ
ก็ไม่ต้องมาออกอาวุธมาแลกเขา
สร้างด้วยต้องแลกด้วยความเจ็บปวดเหมือนกัน
เหงื่อหยดเลือดแลกเงินทองมาแลกเงินแลกทองมา
เนี่ยนักนักมวยบางคนก็โอ้โหเลี้ยงไก่ เลี้ยง ไก่ชนเลยตีไก่ อือฮึ
ก็ติดตามความฝันของพระจันฉายนะครับอนาคต ชีวิตต้องต่อสู้
ถูกต้องครับผมอนาคตอาจจะเป็นเจ้าของบ่อนไก่อย่างที่เจ้าตัวเนี่ยฝันไว้นะครับ
แล้วก็น้องเป็นคนที่น่ารักมากๆนะครับทั้งบนสังเวียนแล้วก็นอกสังเวียนนะครับ
อย่างที่เรียนไปนะครับว่าพระจันฉายเองเนี่ยแหม่ชิงแชมป์ไม่ค่อยพลาด
แต่ป้องกันแชมป์ทีไรเนี่ยมีเหตุสุดวิสัยทุกทีครับที่หยิบยกเรื่องนี้มาพูดเพราะว่า
เรากำลังจะโยงไป อี พี ต่อไป อี พี ต่อไปเนี่ยนักมวยที่จะพูดถึงเนี่ย
ก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับเข็มขัดแชมป์เหมือนกัน
แต่คนนี้ค่อนข้างจะเหมือนต้องคำสาป เหมือนต้องมน เป็นอีกหนึ่งสุดยอดนักมวยครับ
อี พี หน้าชื่อเสียงโด่งดังมากๆลีลาการชกสนุกเร้าใจไม่ธรรมดา
แต่ว่าที่สวนทางกับชื่อเสียงกับบารมีมวยนะครับ ก็คือเรื่องของเข็มขัดคาดเอว
ว่ากันว่ารายนี้คือราชา ไร้บัลลังก์ ครับ ก็คือธนนชัยสมหวังไก่ย่างครับ
เจ็บปวดมากๆโดยเฉพาะไฟต์สุดท้าย ฉายาคนคนไม่ยอมใคร อืมพลาดแชมป์ถึงกับหลั่งน้ำตา ลูกผู้ชายออกมา
นะครับ อี พี ต่อไปห้ามพลาดเลยครับเรื่องราวของธนนชัยนะครับส่วนวันนี้เรื่องราวของพระจันฉาย
นะครับคงได้ฟังกันครบถ้วนแล้วก็หลากหลายมุมนะครับ

เบื้องลึกเบื้องหลังของนักมวยไทย

เราสองคนลาไปเลยขอบคุณและสวัสดีครับ

ชัยไทยรัฐและเอกชุมพร